ทีนี้คุณผู้ชมอัปเดตตัวเลขหน่อยนึงนะคะ
เพราะว่าทางสบคมีการแถลงแล้ว
วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยแปดร้อยสิบเก้ารายนะคะ
ก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้เพราะเมื่อวานที่สมุทรสาครนี้ก็เกือบแปดร้อยแล้วนะคะ
ในจำนวน แปดร้อยสิบเก้า รายนี้แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยแปดร้อยแปด ราย
แล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในสเตจควารันทีนสิบเอ็ดราย
แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมเห็นช่องสีดำไหมคะ
เรามีตัวเลขบวกหนึ่งแปลว่ามีข่าวเศร้า
คือมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งราย

ก็เป็นชายไทยอายุห้าสิบหกปี
อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนที่สมุทรสาครค่ะ
ทีมีโรคเป็นโรคหลอดเลือดแล้วก็สมองตีบ

ทีนี้เขาก็มีอาการตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมกราคม

ทีนี้ก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน

ทีนี้ก็มีการส่งตรวจหาเชื้อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม

พอมา๒๕มกราคมอาการไม่ดีขึ้น

เสียชีวิตตอนสี่ทุ่มมีเสมหามากนะคะ
ส่วนยอดผู้ป่วยสะสมในบ้านเรา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า ราย
รักษาหายไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสี่ ราย

นะฮะก็ทางจังหวัดสมุทรสาครบอกว่าอย่าเพิ่งตกออกตกใจ
เพราะว่าเรามีการตรวจค้นเชิงรุกนะครับในแรงงานต่างด้าวนะครับ